บางคนก็เลี่ยงนั่งรถไฟกลับดีกว่า

แต่ว่าเมื่อวานนี้คนก็เดินทางด้วยรถไฟเยอะแล้วเหมือนกันนะ
ไปดูการรายงานจากคุณถิตภาสิริพิพัฒน์นะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากสถานีรถไฟกรุงเทพหรือที่เราเรียกกันว่าหัวลำโพงนี่แหละค่ะเชิญเลยค่ะ พื้นที่ภายในสถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพงขณะนี้เต็มไปด้วยประชาชนที่นำของกินของใช้กลับมาจากภูมิลำเนาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะโดยตลอดทั้งวันนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่าจะมีประชา
ชนมาลงที่นี่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คน ส่งผลให้มีการเตรียมพร้อมเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ พนักงานการรถไฟตำรวจและทหารได้ประจำตามจุดต่างๆภายในสถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพง
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมาถึงกรุงเทพ

โดยประชาชนส่วนหนึ่งออกเดินทางจากภูมิลำเนาตั้งแต่เมื่อคืน
เพราะต้องการถึงกรุงเทพในช่วงเช้าของวันที่สามมกราคม
เพื่อที่จะได้มีเวลาเตรียมตัวสำหรับการทำงานในวันพรุ่งนี้เช้า
ซึ่งจากการตรวจสอบของทีมข่าวไทยรัฐทีวีพบว่า
ข้าวสารและผลไม้คือของฝากที่ผู้โดยสารนำกลับกรุงเทพมากที่สุดค่ะ ที่บ้านทำนา

ซึ่งจะเป็นวันที่ประชาชนเดินทางเข้ากรุงเทพมากที่สุด
โดยในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสอง มกราคมที่ผ่านมามีประชาชนกลับมาแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
โดยการรถไฟได้เพิ่มตู้รถไฟให้เต็มกำลังหน่วยลากจูงและเพิ่มขบวนพิเศษอีกสามเส้นทางรวมสองร้อยสิบสองขบวน
รองรับผู้โดยสารได้สูงสุด หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน คนต่อวัน เพื่อป้องกันเหตุผู้โดยสารตกค้าง
และเพื่อไม่ให้เกิดความแออัดนะคะ การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ประสานกับผู้ขับขี่แท็กซี่
ให้นำรถมาให้บริการที่สถานีรถไฟกรุงเทพอย่างต่อเนื่องค่ะ ในขณะที่รถบริการขสมกยังคงวิ่งตามปกติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ทิตภาสิริพิพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากสถานีรถไฟหัวลำโพง